เมื่อคืนเนี่ยดึก สามีคนหนึ่งก็นั่งดื่มสุราจนเมา
ภรรยากับลูกนอนอยู่ในมุ้ง
หิวเมียก็โอ๊ยจะนอนมันดึกแล้วอะไรนักหนาด้วยความผัวเขาเมา
เอาปืนลูกซองมายิงหน้าอกเมียตัวเอง

แล้วสุดท้ายเมียเขาก็เสียชีวิต

สุดท้ายเนี่ยญาติญาติต้องช่วยกันเอาร่างของผู้ตายเนี่ย
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนะผู้ตายชื่อว่านางรินอายุสามสิบสองปีครับ
นะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านน้ำผู้อำเภอคีรีมาศที่สุโขทัย
ตัวคนยิงเนี่ยสามีหนีไปแล้วนะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกนะฮะ
ตำรวจก็รับแจ้งว่ามีคนยิงตอนแรกก็บาดเจ็บก่อนแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้อย่างที่เห็นบ้านไม้ยกสูงไปนะฮะ
ไปพบศพนาง นารินเนี่ยนะฮะถูกยิงด้วยปืนลูกซองนะฮะ
อยู่ที่ใต้ราวนมขวาบาดเจ็บสาหัสเลยแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ผู้ก่อเหตุสามีเขาชื่อนายสุพศอายุสามสิบเก้าปีนะฮะ
หลังก่อเหตุก็หลบหนีไปพร้อมกับปืนที่เป็นของกลางที่เขาใช้ก่อเหตุนะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยนายสุพธเนี่ยนะฮะกับนางนารินเนี่ยนะฮะ
เขาอยู่กินกันมานานแล้วมีลูกกันสองคน นะครับ
เมาทีไรก็หาเรื่องทะเลาะกับเมียทุกที
สุดท้ายต้องแยกกันนอนคนละมุ้งแต่อยู่บ้านเดียวกัน
สามีนอนมุ้งหนึ่งเมียก็นอนมุ้งหนึ่งกับลูกอีกคนหนึ่งนะฮะ
เขาอยู่กินกันมาจนคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเมียเนี่ยนอนอยู่ในมุ้งกับลูกคนเล็กเป็นลูกชาย
ส่วนลูกสาวคนโตเนี่ยไปนอนบ้านยายห่างกันสักประมาณสักสองร้อยเมตรได้
ขณะที่สองแม่ลูกกำลังนอนหลับกันอยู่อย่างสบายใจ
สุพธนั่งดื่มเหล้าไปใช่ไหมกลับมาที่บ้านแล้ว
ปลุกเมียตื่นขึ้นมาทำข้าวให้กินหน่อยหิวหิวข้าวอย่างนี้
แต่ตัวเมียเองก็หลับไปแล้วมันดึกมากก็เลยปฏิเสธ
ไม่ยอมตื่นขึ้นไปนะฮะแล้วก็มีปากเสียงกัน
แล้วตัวเมียเองก็นอนหลับไปต่อกับลูกนะครับด้วยความโมโห
แล้วก็ด้วยความเมาฮะเดินไปหยิบปืนลูกซองยาวยิงใส่เมียตัวเองหนึ่งนัดกระสุนเข้าราวนมขวา
อาการสาหัสหลบหนีไปลูกชายคนเล็กที่นอนอยู่ก็ตกอกตกใจร้องไห้ร้องห่ม
แต่ฝ่ายเมียที่โดนยิงเข้าไปยังแข็งใจบอกลูกนะไปบอกญาติหน่อยมาช่วยแม่หน่อย
แม่โดนยิงแต่สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับนะฮะแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าที่ผ่านมาลูกเขยคนนี้ดื่มเหล้าเมาเป็นประจำเมาปุ๊บชอบหาเรื่องลูกสาวอยู่บ่อยๆตอนนี้เสียใจมาก
เหมือนตัวเองเนี่ยตายทั้งเป็นนะเหมือนเอาหัวใจของเขาออกไปเพราะลูกสาวเนี่ยนะก็เสียชีวิต
และยังไม่รู้เลยว่าจะดูแลหลานสาวกับหลานชายสองคนยังไงนะครับไปฟังเสียงแม่ผู้ตายครับ
อยากจะถามอะไรเขาไหม ไม่อยากถามอะไรสักอย่างเกลียดที่หน้า คนแบบเนี้ย ตัดหัวใจเราไปแล้วอะ เกลียดเลยเหรอ มันเป็นรักแล้วนะ
ถ้าเขาจะมาขอเข้ามาแม่ ไม่เอาไม่รับ
ไม่ต้องมาขอคำมาไม่รับเกียรติขี้หน้าไม่คุยแม่ว่าอย่างนั้นนะฮะ
ขณะที่ลูกสาวของนายสุพศซึ่งเป็นลูกสาวคนโตฝากบอกพ่อพ่อมอบตัวเถอะ
แล้วมาขอขมาศพแม่ด้วยอย่าต่อสู้เลยนะฮะพร้อมยืนยันว่าหนูเนี่ยจะตั้งใจเรียน
แบบนี้เองนะฮะตอนนี้เนี่ยตำรวจสันนิษฐานว่านายสุพธเนี่ย
จะไปกบดานที่บ้านเกิดที่กำแพงเพชรนะฮะ
ก็เลยประสานตำรวจทองที่ไปตรวจสอบที่บ้านญาติบ้านเพื่อนสนิทนะฮะ
เพื่อติดตามตัวมาสอบปากคำและดำเนินคดี
ตามกฎหมายข้อหาฆ่าคนตายต่อไปนะครับ